ร้อยเอ็ดเนี่ย ที่ร้อยเอ็ดดูความ แค้นเหรอแค้นกันเรื่องอะไร
บ้าระห่ำเหรอบ้าระห่ำขนาดนี้เลยเหรอ
คือมีน้องผู้ชายคนหนึ่งก็เป็นลูกจ้างร้านใบกระท่อม
ก็ลักษณะแบบปิดร้านเฝ้าร้านอยู่แหละนะครับคุณผู้ชม
แต่ปรากฏว่าไอ้แก๊งคู่อลิ แก๊งคู่หลีมาปั๊บกระชากลงจากมอเตอร์ไซค์
น้องคนนี้นั่งอยู่มอเตอร์ไซค์นะกระชากลงจากมอเตอร์ไซค์ยิงหนึ่งปั้ง
แล้วยังมีปั้งปั้งปั้งตามมาอีกมันโหดจริง
ไม่ตาย บาดเจ็บสาหัส เก้านัดคุณผู้ชมครับโทษทีละน้องนะ
ในข่าวตอนแรกพี่โปรยแล้วอ่านโปรยแล้ว
กลุ่มวัยรุ่นมาดักลอยน้องคนนี้นะครับไอ้น้องคนนี้นะนะครับ
พี่เบิร์ตยิงไปตั้งเก้านัดแล้วยังสาหัสนี่เข้าจุดสำคัญไหม
นี่นี่นี่นี่ต้องดูเข้าจุดสำคัญนะ
คุณผู้ชมที่ดอมถามมาเข้าหน้าท้อง เข้ากลางหน้าอก อาการสาหัสอยู่ครับผู้ชมตอนนี้นะ โอ้โห
คนในถูกยิงชื่อตูมตามตูมตามอายุสักยี่สิบถึงสามสิบได้เป็นลูกจ้างร้านขายใบกระท่อม
นี่นี่คือหน้าร้านใบกระท่อมนะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดครับ
ขณะที่ร้านขายใบกระท่อมเป็นยังไงบ้างเราไปดูดิไปดูตอนเช้า
ร่องรอยความเสียหายถูกกระสุนปืนยิงเข้าที่หน้าร้านหลายจุดเลยครับคุณผู้ชม
แล้วก็รถจักรยายนของลูกจ้างร้านใบกระท่อมก็ถูกยิงเสียหายไปด้วย
ลูกจ้างร้านใบกระท่อมคนหนึ่งนะเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุผมเห็นตูมตามเนี่ย
ตามเพื่อนผมเนี่ยขี่จักรยานยนต์ผ่านหน้าร้านไปแล้วก็วนกลับมาอีกรอบนึง
แล้วก็มาเจอไอ้แก๊งวัยรุ่นที่ดักอยู่มันกระโดดล็อกคอตุมตามพี่
มันกระโดดล็อกคอตูมตามแล้วลากลงรถมอไซค์แล้วจ่อยิงหนึ่งนัดก่อนเลยปั้ง
ตูมตามวิ่งหนีพี่ วิ่งพยายามไปขอความช่วยเหลือจากคนในร้าน
แล้วถูกถูกตามยิงอีกแปดนัดอะดอม เนี่ยที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงปืนไปอะ คือกะ
กล่าวให้ตายเลยแปดนัดมันต้องยิงเอาตายแล้วล่ะ
จากนั้นนะครับแก๊งวัยรุ่นก็แยกย้ายกันหนี
ไปไหนไปรถยนต์สองคันแล้วก็รถจักรยานยนต์นะครับอีกหนึ่งคัน
ตำรวจสืบสวนสพเมืองร้อยเอ็ดนะครับลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะฮะ
เส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนีนะครับ
สาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากเรื่องความขัดแย้งฮะ
ความขัดแย้งด้านธุรกิจ หรือว่าความขัดแย้งส่วนตัวนะครับ
ตำรวจจะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีครับ
เอาหน่อยเอาหน่อยตำรวจอึกอุกอาจเหลือเกินสพเมือง
ร้อยเอ็ด นี่คือแบบโอ้โหดักยิงกันแบบดูเป็นว่าเล่นเลยนะ
มีข่าวแบบนี้ทุกวันจริง ครับ